อ่าทีนี้แน่นอนค่ะต่อเนื่องกันเลยก็แล้วกันนะคะ
วันนี้เขาบอกมาอยู่แล้วว่าวันนี้เขาจะประชุมแปดพักร่วมใช่ไหม

เลื่อนจนกระทั่งนำไปสู่การยกเลิก
ยกเลิกประชุมแปดพักร่วมแล้วนะ

งงฮะตอนแรกนัดไว้สองโมงที่พักเพื่อไทย

แล้วก็มีการเลื่อนเลื่อนบอกเดี๋ยวไปที่รัฐสภาเองนะ

ล่าสุดตอนที่เราเข้ารายการข่าวเที่ยงได้แป๊บเดียวปรากฏ
มีการส่งข่าวมาว่ายกเลิกเลยค่ะทีนี้ค่ะ
คือผู้สื่อข่าวก็มีการรายงานมานะคะคุณผู้ชมคะ
ตามกำหนดเนี่ยจะมีการประชุมหารือแปดพรรคร่วม

ซึ่งก็มีแกนนำเป็นพรรคเพื่อไทยนี่แหละค่ะ

ก็คือการที่พักเพื่อไทยเนี่ยไปคุยกับหลายพรรครวมไปถึง
มีการไปพูดคุยกับสวบางส่วน
จะเอามาสรุปในที่ประชุมว่าจะทำอย่าง
ไรต่อไปแต่กลายเป็นค่ะล่าสุดมีการ
ส่งข้อความกันไปภายในไลน์กลุ่ม
สื่อมวลชนว่าขอยกเลิกนัดประชุมแปดพรรค
ร่วมเรียบร้อยแล้วอันนี้ยังไม่ได้แจ้งสาเหตุมานะคะ
แล้วก็เราก็ยังเข้าใจว่าวันนี้
การแผ่นดินมีมติส่งเรื่องต่อให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยหรือเปล่า
ในเรื่องของข้อบังคับที่ สี่สิบเอ็ด ในการเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีซ้ำได้หรือไม่
แต่กลายเป็นตอนนี้ยกเลิกเดี๋ยวต้องรอดูความคืบหน้าต่อนะคะ
ไปต่อกันที่ทางด้านของคุณอนุทินกันหน่อยค่ะ
คุณอนุทินนะคะมีการโพสต์ภาพภาพอะไรเอ่ย
เป็นภาพขณะเดินเข้าคฤหาสเขาใช้คำนี้
มีรถโบราณใช่ไหมคะคุณบุ๊ค
รถโบราณรุ่นนี้มันคือ Citroën ดี เอส นะ
จอดอยู่ด้านหน้า เอาเรื่องข้อความก่อนเลยรถเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะ ค่ะข้อความบอกแบบนี้นะคะ
กบน้อยตัวนิดอยู่มิดชิดแต่ในกะลา
มันจึงนึกไปว่าในกะลาคือโลกกว้างใหญ่
กบเอ๋ยเจ้าไม่รู้ว่าโลกสภากว้างใหญ่เพียงไหน
จึงทนงหลงผิดไปว่าโลกกว้างใหญ่นั้นคือกะลา

เพลงนี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก บางคนยังเกิดไม่ทันเลย
ค่ะนี่ฉันแอบทัน อันนี้แอบทันนะ
มีคนเข้าไปแสดงความคิดความเห็นกันเยอะนะครับ
แต่ว่าที่คุณอนุทินเนี่ยโพสต์ถึงเรื่องกบเนี่ย

ก็ต้องเรียกแบบนี้เป็นรถแบบโบราณคุณ
โอ้โหเนี่ยมีแค่ล้านกว่าคัน
ผลิตมาปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ยังไม่เกิดกันแน่นอน

มันก็เลยมีความเกี่ยวยงกับเรื่องของกบ
ที่คุณอนุทินเอาทั้งเพลงกบ
แล้วก็เอารถซีตรองหน้ากบมาโยงกับกบในกะลา

ก็ยังมีชาวเน็ตเอาไปตีความหมายในเชิงการเมืองอยู่ดี

พี่หนูเราพาน้องไปดูโลกกว้างใหญ่กัน

บางคนบอกหลงในความรู้เล็กน้อยของอะไรเนี่ย
ว่าเป็นความรู้ทั่วไปแล้วก็ยึดติดทุกย่อมตำมาเสมอ
ครับอ่านะคะก็นี่แหละ
เห็นไหมคุณทุกโพสต์ทุกโพสต์ของคุณอนุทินที่จะเกี่ยวข้องกับเพลง
ใช่ฮะเพลงเพียงครึ่งใจ
ทุกโพสต์ทุกความหมายทุกนัยยะ

เนี่ยลูกนี้มันคืออะไร

มันคือลูกท้อค่ะ อ๋อเขาไม่รู้จักคุณ

เพราะอะไรมันมีความหมายโพสต์รูปนี้แล้วก็ถามว่ามันคืออะไร

ถามใครในก้าวไกลก็ไม่เห็นมีใครรู้จักมันเลย
ใครรู้จักบ้างครับหรือไม่รู้จักให้บอกกันหน่อย
เจ้าตัวเนี่ยโพสต์แล้วก็สะกดคำว่าถ้าจะบอกความหมายคือ สะกดคำว่าท้อไม่เป็น
ท่อบ้างถ่อบ้างอะไรไม่รู้นะคะ
ใช่แต่เอ๊ะเขาจะไปโยงอะไรหรือเปล่าเนี่ย
จากลูกท้อแล้วไปโยงเรื่องเกี่ยวกับสีหรือเปล่า

ลูกท้อเอาไว้ให้ลิงถือจ้า

เพราะว่าคุณวิโรธโพสต์ออกมาเยอะเหลือเกินตั้งแต่เมื่อคืนนี้ผ่านมานะครับ ค่ะ